อากาศช่วงนี้ร้อนไหมคะ?

ร้อนมากหัวคนก็ร้อนมากเหมือนกันค่ะ
ไปดูกันหน่อยที่ปฐุมธานีมีคนขับรถสิบล้อกับคนขับรถบรรทุกพ่วง
สิบล้อคันนี้ไม่รู้ไปกินรังแตนหรือว่าไปหัวร้อนที่ไหนมาล่ะค่ะ
ขับรถปาดหน้ารถบรรทุกพ่วงแล้วก็เบียดให้เขาจอด
เสร็จปุ๊บตัวเองเนี่ยลงไปถือมีดไปฟันหน้ารถบรรทุกพ่วงไปถือมีดข่มขู่โวยวายด่าทอรถบรรทุกพ่วงงงมากว่าพี่เขาเป็นอะไรอะ

ลำพังรถเนี่ยยักษ์เจอยักษ์นะใช่ไหม
แต่คือดิฉันก็ยังอยากจะเชื่ออยู่นะว่าเออทุกเรื่องมันน่าจะต้องมีที่มาที่ไปแล้วนะ

ผู้ชายที่ใส่เสื้อออกเขียวอมฟ้าเนี่ยนะคะ
ถือมีดดาบยาวฟันไปที่กระจกหน้ารถบรรทุกพ่วง
จนกระจกรถได้รับความเสียหายแล้วก็ตะโกนเออะโวยวาย
ถือมีดคมคูบางช่วงบางตอนเขาก็พูดว่ารถเชียงรายรถเชียงราย
แล้วก็เดินขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ด โมงนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
บนถนนวงแหวนตะวันตกถนนทางหลวงหมายเลขเก้าอะค่ะ
ที่ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคก
เพราะดีนะคะไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้
แต่เราก็อยากรู้ไงมันเกิดอะไรกันขึ้น
เราไปถามนายอนุชาเอี่ยมสะอาดคนขับรถบรรทุกพ่วงชาวกำแพงเพชร
ที่รถเขาถูกเอามีดดาบยาวฟันจนเขาต้องไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็ขับรถมาตามถนนสายเนี่ยตามปกติ
พอผ่านขับผ่านแยกสามโคกปุ๊บ
ก็ขับแซงขวารถเทรลเลอร์แล้วก็รถสิบล้อคู่กรณี
พอมาถึงบนสะพานข้ามแม่น้ำค่ะ
ล้อคู่กรณีขับแซงขวาตีคู่มาเลย
พอลงสะพานได้ปุ๊บสิบล้อก็เบียดเขาปั๊บเลยเพื่อให้เขาจอด
จากนั้นก็ลงมาถือมีดดับกวัดแกว่งตามที่เห็นในคลิปนี้แหละค่ะ
เขาลงมาจากรถใช่ไหมครับ แล้วเขาพูดว่าไงครับ ลงมาจากรถ ครับเขาถือมีดดาบลงมาเลย เขาบอกว่ามึงรถเชียงรายมึงรถเชียงรายนะครับ อ๋อแล้วตอนแล้วเขาเข้ามาเอามีดฟันที่รถ
เราเลย อ๋อได้รับความเสียหายอะนะ แล้วจากตอนตอเขาทุบรถเรา ก็มาทุบตรงหน้ากระจกครับ ครับ

ก็เดินป้วนเปี้ยนอยู่หน้ารถนะครับ อ๋อแล้วเขาก็ขึ้นรถกลับไป ครับ
แล้วสาเหตุที่เราเกิดขึ้นตรงนี้เราพอจะรู้ไหมว่ามันสาเหตุอะไร
ที่เขาพูดว่ารถเชียงรายเชียงรายอะไรอย่างนี้

จากที่ฟังก็เหมือนเป็นว่าแค่โดนแซงไปเหรอ?
ไม่แน่ใจนี่คือเป็นเรื่องเล่าจากฝั่งของรถ
บรรทุกพ่วงที่ถูกเอามีดดาบฟันกระจกหน้ารถ

ตำรวจบอกว่าอะมีแล้วมีมีรู้ตัวแล้ว
เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะว่ารถสิบล้อเนี่ย
ใครเป็นคนขับผู้ชายคนนี้ที่เอามีดมาข่มขู่เนี่ยเป็นใคร
ใครขับรถสิบล้อทะเบียนอะไร
เดี๋ยวจะไปตามตัวผู้ชายคนนี้มาฟังเรื่องจากเขาด้วย
จะได้รู้ว่าพี่มันเป็นยังไง
ไหนบอกอาการคุณตำรวจมาสิ

รู้ไปโดนตัวไหนมา